เอามาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะจากกรณีที่น้องเบลล่าเนี่ย
ด้วยความว่างานเยอะนะคะแล้วก็ปัญหาสุขภาพรุมร้าวก็เลยต้องถอนตัวจากบทละครเรื่องที่เป็นฝาแฝด
แล้วมาเจออีกหนึ่งคนเป็นนางเอกต่างช่องนะคะน้องมินพีชยานั่นเองค่ะ
เธอก็ได้รับบทแฝดเหมือนกันนะคะดูซิว่างานนี้จะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ
คือเบลล่าเนี่ยได้รับละครเรื่องสองเสน่หาใช่ไหมถอนตัวไปแล้วนะคะ
ส่วนมินพิชยาคล้ายกันเหมือนกันละครเรื่องสองนารีก็บทดราม่าเข้มข้น
เจ้าตัวบอกว่าเครียดเหมือนกันแต่งานนี้ค่ะมีนบอกว่าไม่ถอยนะขอสู้ตายเลย
จะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยย้ายค่าย้ายบ้านไปแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังเหตุผลชัดกับมินพีชยากันเลยค่ะ
ไปเจอเธอที่งานวิ่งนะคะ อืมขอบคุณค่ะ อืม สวยจังเลยอะ มินค่ะ
นะช่วงแรกก็เป็นไมเกรนเลยเพราะว่าแบบเหมือนตัวละครเขาแรง
คือแรงเกินเราแบบเกินเบอร์มาก
เป็นยูทูปเปอร์คนสวยอ่าชื่ออะไร
เมื่อก่อนมีรายการกับปุ๊กเคยทำด้วยกันตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ?
ตอนนี้เราไม่ได้ทำเนื่องจากเราติดปัญหาเรื่องคนตัดต่อ
ก็ต้องให้เขาไปเพราะว่าเขาได้มีโอกาสที่ดีไง
ไม่เกี่ยวกับว่าพี่ปุ๊กไปอีกช่องเลยไม่ทำ

จริงเราหยุดมาสักพักแล้วค่ะหยุดตั้งแต่แบบตุลาอะไรอย่างนี้

ก็ถ้าคิดถึงก็ดูบาซาไปก่อนตอนนี้ ปัญหาขัดอกขัดใจอะไรกับเพื่อนอย่างที่เธอบอกคนตัดต่อไม่มีนะคะ ใช่โอ้โหสมัยนี้ก็ซื้อตัวยิ่งนะคะ